เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
คุณผู้ชมโปรดพนมมือแล้วสาธุพร้อมกัน
ทำไมล่ะก็มะเขือเทศไง
โอ้โห ฮาแต่หัววัน วันนี้ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนโตเมโต้
หรือสวนมะเขือเทศของคุณรัตนาโคตะ
หรือพี่นกเกษตรกรบ้านท่าไคร้หมู่ห้าตำบลบึงการอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
ที่ได้ใช้พื้นที่บริเวณสวนริมแม่น้ำโขงปลูกพืชหมุนเวียนกว่าสามไร่
โดยปลูกพืชผักสวนครัวทั่วไป
และได้แบ่งพื้นที่ประมาณหนึ่งงานปลูกมะเขือเทศราชินีหรือมะเขือเทศเชอรี่
ซึ่งเป็นพืชระยะสั้นปลูกเพียง สองถึงสาม เดือน
ก็สามารถเก็บขายได้นานหลายสัปดาห์เลยนะครับ
เราก็ปลูกมะเขือเทศก็จะมีโซนปลูกมะเขือเทศราชินี
คือโทนี่นี่จะออกหวานเปรี้ยว
พร้อม
พี่นกยังบอกอีกว่าตอนนี้ส่งขายมะเขือเทศไปทั่วไทย
ตามยอดสั่งซื้อและขายในพื้นที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
อกจากนี้ยังขายทางออนไลน์กิโลกรัมละสี่สิบบาท
อีกทั้งยังนำไปแปรรูปเป็นสินค้าโอท็อปอีกด้วยครับ
ตอนนี้ก็จะมีแปรรูปจะเป็นของสวีท
กินเสร็จนี่จะแปรรูปเป็นมะเขือเทศเชื่อมการันตีคุณภาพนะคะ
ส่วนเรื่องราคาขายพี่นกบอกว่า
ก็ดีอยู่ค่ะเกษตรกรก็ยิ้มได้เกษตรกรก็ยิ้มได้
ว้าวแค่ได้เห็นพี่น้องเกษตรกรมีรายได้ดีขนาดนี้
ผมก็แฮปปี้ไปด้วยแล้วล่ะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า
และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง